แล้วดูสิลงศพมาตอกฝาโลงแบบนี้
คุณชูวิทย์บอกว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ
ที่นักข่าวที่สังคมไทยจะได้เห็นเขาเปิดเผย
ข้อมูลเกี่ยวกับคนข้างๆผมเนี่ย
คนที่มีชื่อเป็นแคนดิเดตนายกของพักเพื่อไทย

โอ้โหคุณผู้ชมดูโฉนด ดูความ เก่า โอ้โ ฮ

ใช่ เป็นโฉนดที่ดินมูลค่าหนึ่งหมื่นล้านบาทครับ
ที่ดินสิบสามไร่บนถนนสุขุมวิทย์
แล้วคุณชูวิทย์บอกว่ามีชื่อเด็กชายเศรษฐาทวีสิน
เป็นเจ้าของดั้งเดิม แต่ถูก ธนาคารยึดไปโฉนดแปลงนี้คือ
คุณชูวิทย์จึงไปซื้อต่อมาจากธนาคารเมื่อปี สองพัน
คุณชูวิทยอมรับว่ามีความพยายามมาขอซื้อคืนนะ
แต่คุณชุวิตไม่ขายให้ครับ
ต่อมามาดูที่แผนผังคุณผู้ชมฮะ
เป็นแผนผังของบริษัทนอมินีต่างด้าว
ร่วมกับรอปภที่ชื่อว่านายโชคชัยอยู่ที่จังหวัดมุกดาหาร
ร่วมกันซื้อหุ้นบริษัทศิวแลนด์จำกัดครับ

ดังกล่าวจากธนาคารเป็นเงินมูลค่า หนึ่งพัน ล้านบาท
โดยมีการขายที่ดินสุขุมวิทย์ซอยสิบสองให้กับบริษัทหนึ่ง
ซึ่งเป็นบริษัทลูกของแสนสิริ

นี่เนี่ยจะมีคนมารับหน้าที่รับบทเป็นรอปภนะคุณผู้ชม
บอกว่ารอปภเป็นนอมินีอีกแล้ว
ภายใต้เสื้อของรอปภคนนี้เขียนว่าอะไรลองไปดูกัน
นะเนี่ย ท่านเป็นรปภ หรือท่านเป็นประธานบริษัทเนี่ย เพราะว่าท่านไปหุ้นยังไงอะกับบริษัทต่างด้าวซามัว ท่านเป็นรปภอยู่มุกดาหาร ท่านปลอมตัวมาแน่ๆเลย

ไหนขอดูเสื้อข้างในหน่อยได้ไหม

เอ้าปะโถ ท่านเป็นนอมินีนี่
นี่ไงภายใต้เสื้อรอปภเขียนว่านอมินีนะคุณผู้ชม

แล้วคุณชูวิทย์ก็โชว์ภาพที่ส่งทีมงานไปตรวจสอบบริษัทนอมินี ที่อยู่ที่ฮ่องกงนะ
คุณผู้ชมฮะคุณชูวิทย์บอกว่าเฮ้ยถ้ามีเงินไปซื้อที่ดินขนาดนั้นเนี่ย

ปรากฏพอส่งทีมงานไปตรวจสอบ เป็นห้องแถวเล็กครับ
คุณชูวิทย์บอกว่าเป็นบริษัทผีตั้งไว้หลอกๆแล้วก็ยืนยันว่านี่แหละบริษัทนอมินีชัดเจนเลย
มีบุคคลที่ใกล้ชิดกับคุณเศรษฐาทวีสินและเป็นคนสำคัญของขงเบ้ง
แล้วอธิบายความเชื่อมโยงกับรปภซึ่งเป็นนอมินีเมื่อสักครู่ที่ เอ่อเอาคนมาจำลองไว้เนี่ย
คุณชูวิทย์บอกว่าข้อมูลที่เคยแฉทั้งหมดเขาส่งให้สสและสวไปแล้ว
เพื่อให้พิจารณาคุณสมบัติของนายเศรษฐา
คุณชูวิทย์มั่นใจว่าถ้าคุณเศรษฐาได้รับเห็นชอบให้เป็นนายกเนี่ยอยู่ได้ไม่เกินสามเดือนครับ
หน้า ค่ะ อันแรกเนี่ยเป็นมูลค่าที่ดินคุณผู้
ที่แสนสิริก็ชี้แจงว่า
เป็นราคาซื้อขายที่ดินในโซนสุขวิทย์นานาอโศก

คุณผู้ชมฮะ เหลืองๆที่เขียนไว้นั่นคือ
พื้นที่ตรงสูงวิทย์ติดปากซอย

ปีที่ซื้อขายปีที่ซื้อขายเนี่ยปีห้า
นะครับราคา หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทต่อตารางวาครับ
ส่วนอีกหน้าหนึ่งคุณผู้ชมที่แสนสิริชี้แจง
เขาก็ชี้แจงว่าการซื้อที่ดินสุขุมวิทติดปากซอยสิบสองนั้น

แล้วก็จะมีการชี้แจงลงมาว่า
แสนสิริและบริษัทย่อยของแสนสิริ
ทางกรรมการและผู้บริหารของบริษัท
ไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับบริษัทศิวะแลนด์จำกัด
ซึ่งเป็นเจ้าของที่ดินแปลงดังกล่าวครับ
อีกข้อหนึ่งคือบอกว่าแสนสิริไม่เคยรู้จัก

อีกข้อหนึ่งแสนสิริซื้อที่ดินติดถนนสุขุมวิทปากซอยสุขุมวิทสิบสองในปีห้าเก้าทั้งหมดจำนวน แปดร้อยเก้าสิบจุดห้า ตารางวาราคาเฉลี่ย หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น บาทต่อตารางวา
ซึ่งผู้ขายเป็นผู้รับผิดชอบภาษีอากรค่าธรรมเนียมและค่าใช้จ่ายโอนกรรมสิทธิ์ทั้งหมด
โดยราคาดังกล่าวเป็นราคาที่เหมาะสมเทียบกับราคาตลาดครับ
แล้วก็แสนสิริไม่เคยมีการโอนเงินไปต่างประเทศเพื่อซื้อขายที่ดิน
และแสนสิริชำระค่าที่ดินแปลงดังกล่าวเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท
แต่ว่าเป็นเอกสารชี้แจงไม่ได้มีตัวบุคคลมาตั้งโต๊ะแถลงแต่อย่างใด
นี่คือคำพูดสุดท้ายการปิดฉากนะครับการแฉเพื่อชาติของชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ ค่ะ
นายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ยกมือไหว้อำลาครับอำลาการแถลงภารกิจแฉเพื่อชาติ
แล้วก็ขอบคุณทุกฝ่ายที่ติดตามมาตลอด
ยืนยันว่านี่คือครั้งสุดท้ายที่ออกมาเปิดโปรงสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
หลังจากนี้จะไม่แฉใครอีก
ซึ่งนายเศรษฐาถือเป็นคนสุดท้ายนะครับ
ที่เขาจะเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ครับ ดังนั้นวันนี้ผมคงจะลาสังคมและภารกิจหน้าที่แฉเพื่อชาติของผมนั้นได้
คุณจะไม่ได้เห็นผมในการมีชีวิตอยู่ด้วยซ้ำ
ดังนั้นวันนี้ผมคงจะลา สังคมไทย
การลาของสังคมไทยในวันนี้
มันเป็นสิ่งที่ผม ผมยอมรับ ว่าเพียงพอแล้ว
ส่วนผมนั้นขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ
สำหรับการเดินทางกลับประเทศไทยของอดีตนายกทักษิณนี่
คุณชูวิทย์ฟันทงว่าไม่ได้เข้าหรอกเรือนจำน่ะนะ
เขามีดีลลับเอาไว้แล้ว
แห่งที่จะรับตัวนายทักษิณเอาไว้
ก็คือไม่โรงพยาบาลตำรวจก็โรงเรียนตำรวจครับคุณผู้ชมครับ
อย่างไรก็ตามต้องจับตานะครับว่า
สถานที่รับตัวอดีตนายกทักษิณ
คุณผู้ชมครับผมขอใช้เวลาตอนนี้สักยี่สิบวินาที
ในฐานะที่คุณชูวิทย์เคยเป็นแหล่งข่าว
ในฐานะที่ผมเป็นนักข่าว
ผมขอให้คุณชูวิทย์สุขภาพ แข็งแรง อันหนึ่งคือ
คุณผู้ชมครับคนเรามีด้านมืดด้านสว่าง
คุณจะมองด้านมืดของเขาหรือคุณจะมองด้านส ว่างของเขา การใช้excessive power
อยู่ที่คุณผู้ชมครับ ทั้งหมดนี้ คือใช้อำนาจที่เกินไปเกิน
เริ่มต้นตั้งแต่คุณชูวิทย์เอาค้อนมาทุบอ่าง
ประกาศตัวเข้าสู่การเมือง
จนวันนี้คือภารกิจสุดท้ายของเขา ชูวิทย์ กมล วิศิษฎ์ครับ แล้วคืนวันนี้ ก้าวไกลชนะ เนี่ย
ไม่ว่าจะชอบ หรือไม่ชอบ ก็ถือว่า ข้อมูลที่หลาย ๆ อย่าง ทหารแถว ชายแดนฉลองกันใหญ่เลย
ที่คุณชูวิทย์เอามาเปิดเผยเนี่ย ก็มีคุณูปการ กับสังคมไทย ค่ะ อืม
แต่อีกมุมหนึ่งเนี่ยคุณสนธิลิ้มทองกุลเมื่อวานเขาไปกรมสรรพากรนะ

ว่าคุณชูวิทย์อาจมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำนิติกรรมอำพราง เลี่ยงจ่ายภาษีด้วยนะครับ อืม ครับค่ะ อ๋อ